คุณชิสา ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนใน

วันอาทิตย์ก็มาเจอกันนะสิบหกนาฬิกาก็ค่ะ
เย็นสบายบางคนอาจจะไปจับจ่ายใช้สอยซื้อของข้างนอกแล้ว
กลับมาบ้านถึงเวลามารวมตัวกันแล้วอย่านั่งเฉย

ส่งข้อความไลน์มาทักทายกันได้นะครับ
ใช่แล้วค่ะทักทายกันว่าเมื่อวานนี้ดีใจหรือเสียใจ
มันก็ต้องทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นคุณชนะ
ก็ว่าไปนะโอกาสมันยังมีชีวิตยังมีความหวังเสมอ

ส่วนวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรามันหลากหลายนะครับ
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
เปิดภาพชวนตะลึงโอ้โห ชายหัวขาด
เดินบนสะพานไม้ที่คำชโนธถ่ายภาพแบบนี้ติด
จริงเท็จอย่างไรต้องติดตาม
งานนี้มีป่วนโจเมาปลาขวดใส่นักร้องบนเวทีคอนเสิร์ต
หลังเลือดร้อนเพราะอะไรต้องติดตาม
โอ้โหเดือดปุดเห็นแล้วมีอึ้ง
ฤษีโชว์อภินิหารนั่งบริกรรมคาถาในกระทะเดือดเดือด
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
เดี๋ยวตกใจคุณกรี๊ดทำไม
กรี๊ดไงเรามีความชื่นชอบไง

คุณนี่แหละแหมกรี๊ดสิคุณ

ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยช่วงที่เขาเตะฟุตบอลกันอะ
ไม่ได้กรี๊ดแค่นักเตะนักฟุตบอล

นี่เลยฮะเรียกได้ว่ากรี๊ดจน
คนข้างกายของสาวคนนี้เรียกได้ว่าสิ้นหวังเลย

ง บังอะไรเล่าเรียกมาเร็ว กัดบัง เนี่ยกางเกงชมพู
เมียคิดอะไร

กรี๊ดศิลปินชื่อดังอย่างคุณแจ็คสันหวัง

ส่วนที่นั่งเสื้อเหลืองข้างกายนะ

เป็นแฟนสามีตัวจริงเสียงจริง

ถึงกับสิ้นหวังกันเลยทีเดียว

คือบางคนบอกไม่เกรงใจกรี๊ดไม่เกรงใจผัวเลย

แต่อย่างนี้เขาทำกันเป็นแบบคลิปคอนเทนต์สนุก

มารอรับศิลปินที่สนามบิน เออ

ที่นั่งรอเนี่ยก็ส่องโซเชียลไปด้วยดูคลิปศิลปินคนโปรดไปด้วยไม่ว่าศิลปินจะเยื้องเยื้องย่างไปทางไหนใส่กางเกงสีอะไรก็คือกรี๊ดหมด ถูก อ้าวก็ให้กำลังใจและให้ดูคลิป
นี้ขำอย่าไปดราม่ากันเด้อ เรียกได้ว่าเมียรักอะไรผัวก็ต้องยอมรับด้วย แน่นอนอยู่แล้วก็เหมือน

นั่นแหละแต่เอาจริงเขาก็รักกันอยู่แล้วหยอกล้อกันเป็นเรื่องธรรมดา
ผู้หญิงเนี่ยจะเป็นอย่างนี้แหละชอบแกล้งให้ผู้ชายน่ะหึง เอออุ้ยคุณนี่เข้าใจผู้หญิงดี เป็นแบบนี้แหละ
คุณนั่งสิ้นหวังไม่เป็นไรไอ้ผมน่ะนั่งหมดหวังมานานแล้ว หมดหวังเหรอสู้ต่อไปนะคุณชนะ ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆ

มันเป็นข่าวที่พลาดไม่ได้
อย่างเรื่องของโรงเย็น
มันก็เป็นเรื่องราวของการเกิดแก่เจ็บตาย

แต่โรงเย็นก็จริง
เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเย็นจริงไหม

คนใช้ คนใช้ไม่ได้ซื้อ

เขาก็บอกไม่ได้มันเย็นหรือไม่เย็น

ใครก็ได้ช่วยด้วยโลงไม่เย็นเรียกช่างมา
ปรับความเย็นให้ทีข้างในร้อนมาก ใครก็ได้ช่วยด้วยโลงไม่เย็นเรียกช่างมาปรับความเย็นให้ทีข้าง
ในร้อนมาก

เขาจะมีอุปกรณ์ไปติดตั้งภายในโรงเย็น

ที่ว่าโรงเย็นเย็นจริงหรือเปล่า

เลิงไม่เย็นช่วยให้ช่างมาปรับความเย็นให้ที

นี่เป็นวิธีการโฆษณาโรงเย็นของร้านวิเชียน
รีโรงเย็นค่ะอยู่ในตำบลน้ำร้อนอำเภอวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรชบูรณ์
เขาทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้า
ว่าโลงที่ซื้อไปจากร้านนี้เย็นแน่นอน เนื่องจากว่าได้ติดตั้งอุปกรณ์ตรวจอุณหภูมิเอาไว้ อ๋อ
เออ อะ ถ้าอากาศในโรงร้อนขึ้นปุ๊บ อุปกรณ์พิเศษเนี่ยจะส่งเสียงเหมือน
ซิริที่เป็นแอปพลิเคชันที่เป็นเสียงอัตโนมัติในมือถือเราอะค่ะ
ก็พูดง่ายอะศพในโรงอะ เออ
จะส่งเสียงส่งอะไรออกมาได้ยังไงล่ะ ว่าเฮ้ยข้างในร้อนนะไม่ได้
จะเปื่อยแล้ว ข้างนอกช่วยปรับอากาศให้หน่อย สิริจะ สิริจะพูดแทน
ก่อนนี้จะพูดให้แล้วพูดได้ถึงสามภาษานะคะ มีภาษาอะไรบ้าง
ษาไทยภาษาลาวและกัมพูชา เนอะ ผมว่าดีนะ
ระบบอินเตอร์ จริงๆอะเขาบอกว่านอกจากระบบเสียงเตือนแล้วทางร้านเนี่ยนะฮะ
ยังได้ทำการว่าจ้างให้เพจที่ชื่อว่าดำกับบิ๋ม ลงโฆษณารีวิวโรงเย็นให้ด้วย
เฮ้ย ยุคนี้สมัยนี้จะขายของมันต้องมีรีวิว มันจะต้องมียูทูบเบอร์ หรือ จริงค่ะ
คนดังในโซเชียลมาขายให้ ว่าแต่ว่าเขาจะรีวิวยังไงเขายังไม่ตายนี่
ใช่แล้วล่ะครับเนี่ยฮะดูสิโอ้โหเจ้าของเพจดำกับบิ๋ม
เขาคนตามเป็นแสนนะ เนี่ยฮะเขาก็งงว่าเอ๊ะให้รีวิวอะไรเหรอคะ จริงค่ะ
ค่ะคุยกันในอินบล็อกทางร้านส่งภาพโรงเย็นไปให้เออ
เจอโรงเย็นเข้าไปเจ้าของเพจ ตะลึง แล้วจะทำยังไงอะ
เขาก็สรุปทำให้จริงนะ รีวิวให้จริง ใช่ค่ะค่ะ
โฆษณาให้กับทางร้านด้วยการลงภาพแล้วก็มีรีวิว
ลักษณะแบบนี้ว่าถ้าสนใจก็คือเหมือนกับว่าใครที่สนใจว่าจะบริจาคโรงเย็นให้กับทางวัด
ค่ะ เอ้ย สะเดาะ เคราะห์ เพื่อสะเดาะเคราะห์ สะเดาะ เคราะห์อะก็ไปกันได้นะฮะ
โรงงานเนี่ยอยู่ที่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ อ๋อนี่แหละคุณผู้ชม
เขายังบอกอีกนะว่าถ้าใครไม่มั่นใจสินค้าเนี่ยนะยังไง
คุณสามารถทดลองนอนก่อนได้ พร้อมกับแพ็กเกจฝึกคุยกับรากมะม่วงฟรีเดี๋ยวนะ
บ้าแล้วไปนอนเนี่ยนะ อันนี้คือเขาทำเล่นๆ นั่นน่ะสิ
เขาลองให้เจ้าหน้าที่ลองเข้าไปนอนให้ดูเท่านั้นเอง
แล้วแล้วคุณคะเรียกเสียงคือฮาเรียกยอดวิวได้เป็นอย่างดี
เหรอ โอ้ยดูสิห่มผ้าสบายใจ ประสบความสำเร็จแล้วล่ะ
เดี๋ยวเผลอหลับไปทำไงอะ มันสบายไง อย่าหลับนะ
ตื่นตื่นออกมาก่อนยังไม่ถึงเวลา เรื่องเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติ
แต่เรื่องของอุปกรณ์อย่างโรงศพเนี่ยเราก็มาให้ดูกันถึงวิวัฒนาการนะครับ
ไปถึงกลยุทธ์การขายด้วย ดีฮะค่ะเรื่องนี้กันบ้างฮือฮาเหมือนกัน
เรื่องของฤษีที่บริกรรมคาถาอยู่บนกระทะที่มีน้ำเดือดปุดๆเขาทำได้ยังไงเนี่ย
เป็นเรื่องความเชื่อนะบอกไว้ก่อนนะและเป็นความสามารถเฉพาะส่วนบุคคลเท่านั้น
ห้ามลอกเลียนแบบกระทะเดือดเลยไฟก็ลุกไหม้แบบนี้ กระทะจริงไฟจริง
เขาว่าน้ำก็เดือดจริงนะ แล้วท่านฤษีท่านนี้โอ้โห
ลงไปนั่งสมาธิบริกรรมคาถาไม่ร้อนเหรอ นั่งหน้าตาเฉยเลยนะคะ
นั่นน่ะสิครับคุณชิสาคลิปนี้มันยังไงครับเนี่ย
คลิปนี้เขาบอกว่ารือสีตนนี้นั่งในน้ำมนต์เดือดพลาดบนกระทะนานไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงค่ะ
เนี่ยแล้วระหว่างนั้นไฟก็ลุกไปด้วยเนี่ยก็พยายามที่จะตักน้ำเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นี่แหละ
นะมาทำพิธีงานนี้เรียกเสียงศรัทธาจากผู้ร่วมพิธีได้เยอะเลยนะ
เพราะเขาบอกว่าดูแล้วเนี่ยถ้าคาถาอาคมไม่ดีจริงท่านเนี่ยจะกลายเป็นฤษีต้มเปื่อยแน่เลย
นั่นคือสิ่งที่เขาแซวกันใช่เพราะว่าไอ้คลิปนี้พอไปโพสต์ลงในโลกโซเชียล
แน่นอนฮะมันมีความคิดเห็นเป็นสองฝั่งฝั่งหนึ่งอะความเชื่อ
เคยไปเจอเรื่องแบบนี้ก็ว่ากันไป แต่ฝั่งที่เขาบอกว่าเฮ้ยไม่เชื่อหรอก ใช่
มันต้องมีวิธีสิดูตอนนั่งลงไปสิทำไมล่ะ
ทำไมเหมือนกับว่ามีบางอย่างที่วางเอาไว้เป็นฐาน ใช่ไหม ค่ะ หนาแน่นขนาดนี้คือ
อาจจะทำให้ความร้อนเนี่ยลดลงได้

เขาก็ตั้งข้อสังเกตนะอันนี้เรามาเล่าสู่กันฟังเฉยนะ

ก็ส่งข้อความไลน์มาคุยกับเราด้วยก็ได้
ดีเหมือนกันเนาะเพราะว่าแต่ละที่เขาจะมีการประกอบพิธีต่างกันไปนะคะ

มันเป็นความสนุกสนานคึกคลื้นได้เชียร์ศิลปินที่ชอบ

แต่วิธีการเชียร์เขานี่แปลกนิดนึง
ปลาขวดขึ้นใส่นักร้องแล้วปลาทำไมอะไปดูกันค่ะ
เฮ้ยน้องบ่าวเคลี้ยงอะไร

โอ้โห น้องเบา

น้องเบ้าป้าไรขึ้นมาบนเวที

น้องบ่าวน้องพ่อหนุ่มน้องชาย

คว่างอะไรขึ้นมาบนเวทีเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะอย่าทำอย่างนี้

เดี่ยวใจเดี่ยวใจเดี่ยวตา
เนี่ยเอาเดี๋ยวก็พูดกันไปเพราะว่าอะไรคะ
ศิลปินที่กำลังร้องเพลงอยู่คือคุณไก่กะละมัง
กำลังขึ้นคอนเสิร์ตการกุศลจัดหารายได้

ในวัดนิคมวรารามอำเภออาวลึกจังหวัดกระบี

แต่พอร้องเพลงอยู่กำลังสนุกสนานคึกคัก
มีหนุ่มคนหนึ่งอยู่ข้างล่างปลาขวดขึ้นมา

ก็เลยต้องหยุดก่อนแล้วถามว่าน้องเนี่ยปลาอะไรขึ้นมา
เขาบอกไม่ได้บอกอย่างเดียวปลาขวดขึ้นมานี่แหละค่ะ
หลังจากนั้นผู้ชายคนที่ปลาขวดก็ถูกควบคุมตัวไปอย่างทันควันเลย
ล่าสุดนะครับเนี่ยเราไปดูในเพจเฟซบุ๊คของศิลปินคนนี้
คุณไก่กระมัง แกก็โพสต์เอาไว้ร่ายยาวเลยทีเดียวแต่เอางี้ละกัน ค่ะ
บอกว่าจริงไม่ได้ติดใจอะไรน้องเขาหรอกคงจะเมามา
เพราะน้องคนนี้ลักษณะเนี่ยตอนนี้สำนึกผิดแล้ว
และได้มาขอขมาแล้วด้วยขอโทษแล้วด้วยและอยากจะขอโทษต่อสังคม
และพร้อมจะรับผิดชอบต่อการกระทำที่พังพลาดไปของตัวน้องเขา ค่ะ
ตัวคุณไก่กระมังเองเนี่ยนะเห็นไหมเขาก็บอกว่าน้องเขาสำนึกผิดแล้ว
แล้วไปขอโทษขอโพยขอเข้ามาจากทั้งเจ้าหน้าที่รวมไปถึงพระพระ
เพราะว่างานนี้งานคอนเสิร์ตที่คุณไก่กระมังไปเล่นน่ะ
มันเป็นงานบุญนะคุณชิสา ใช่จัดที่วัดน่ะนะคะ
ก็หวังว่าสังคมจะให้โอกาสน้อง
น้องก็ขอชี้แจงมาด้วยว่าไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนา
เนื่องจากว่าวันนั้นเนี่ยเมาค่ะ
พอเมาปุ๊บอะสติสตังค์ก็ควบคุมไม่ได้ใช่ไหม
แล้วน้องเนี่ยด้วยอารมณ์ที่กำลังคึกกำลังเมาก็เลยตะโกนขอเพลงไป
แต่พี่ไก่กระมังของเราเนี่ยยังไม่ทันจะได้ร้องเลย
บอกว่าเดี่ยวใจต้าเดี่ยวใจต้าร อแป๊บน้องไอ้น้องรอแป๊บ
แต่น้องคนนี้เกิดเลือดร้อนขึ้นมาซะก่อน
เลยปลาขวดระบายอารมณ์ใส่ตามที่เป็นคลิปนี่แหละ
นำศิลปินหน่อยไหม เฮ้ยดีเหมือนกันเพราะหลายคนงงเป็นผม
ผมก็งงเอ๊ะไก่กระมัง มายังไง คืออะไร เออ
คุณไก่กระมังเป็นนักร้องชาวเกาหลีตอนเรียนมหาวิทยาลัย
แกบอกว่าแกยอมซักผ้าหนึ่งกระมังให้รุ่นพี่ เพื่อ
เพื่อแลกกับการได้ยืมกีต้าของรุ่นพี่มาฝึกเล่นหนึ่งชั่วโมง
แล้วแกก็มีชื่อเสียงมาเป็นนักดนตรีแบบนี้น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว
ใครที่ชอบดนตรีของพี่ไก่กระมังเขา อ่านะ
ไปติดตามเพลงของพี่เขาได้ในเพจไก่กระมังนั่นแหละ ที่มาของไก่กระมัง
คุณผู้ชมเรื่องนี้ฝากเตือนเรื่องของอุบัติเหตุหากขับขี่เร็วจนเกินไปอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้ครับ

บอกไว้ก่อนนะเป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวแต่อย่างนี้ไม่ได้บอกใครผิดใครถูก
แท็กซี่คันนี้ กำลังขับรถออกไปเห็นไหมแล้วตกใจเพราะว่ารถบรรทุกคันนี้มาเร็ว

ทำอะไรไม่ถูกฮะสิ่งที่ทำคืออะไรเหยียบเบรก

เหยียบเบรกรถมันก็หยุดอยู่ตรงนั้นแล้วช็อกไปแล้วหนีไม่ทันแล้ว
รถรถบรรทุกพุ่งเข้ามาชนเนี่ย
ก็แสดงว่าต้องขับมาด้วยความเร็วระดับหนึ่งนะคุณชิสานะ
ใช่แล้วอะค่ะเป็นใครก็ช็อกอะค่ะเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นเราเอาคลิปนี้มาไม่ได้ตอกย้ำซ้ำเติมใครผิดใครถูก
แต่ให้ย้ำเตือนจิตใจของเราเองว่าขับขี่ให้ระมัดระวังให้ปลอดภัย
เคารพกฎจราจรนะคะดูซ้ายดูขวาให้ดีแล้วโดยเฉพาะพวกไฟสัญญาณที่เป็น
ไฟเหลืองทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยบางทีเรายิ่งเร่งไง

ไฟเหลืองนี่แหละนะไฟแดงไฟเขียวมันชัดอยู่แล้วต้องทำยังไง

เตือนใจตัวเองชะลอดีที่สุดนะครับ

ถูกค่ะเพราะว่าอะไรคะมีรถกระบะแต่งซิ่งคันหนึ่งเนี่ย
ขับสวนเลนมาผิดฝั่งด้วยคุณ
แบบนี้อันตรายมันก็เกิดขึ้นสิคะ
เออเป็นไงนั่นย้อนไปได้ไง
เฮ้ย มาไงแล้วไปทางโน้น
โห
ไปไงมาไงล่ะเนี่ยคุณดู

กล้องมือถือที่เขาถ่ายจากรถคันนี้นะคะ
ถ่ายไปฝั่งตรงข้ามเห็นรถกระบะแต่งซิ่งคันหนึ่งเหมือนกับวิ่งผิดเลนอะ
คือมันมีเกาะกลางถนนขั้นใช่ไหมคะ
ฝั่งซ้ายคือฝั่งในรถเนี่ยคือไปแหละแน่

ฝั่งนู้นเขาสวนมาแต่ทำไมมีกระบะคันหนึ่งเนี่ยขับไปเหมือนกันเลยอะ

สวนมันสั้นเลนที่แบบว่าอยู่แบบเลนที่แบบอยู่ข้างในอะ

ส่วนใหญ่เวลาเขาวิ่งสวนเลนเท่าที่ผมเคยเห็นนะ

ทางไหล่ถนนแต่เนี่ยขึ้นมาอยู่บนตัวถนนเลย
ให้คาดเดาคือเขาอาจจะเข้าใจผิดไหม
เพราะบางทีถนนที่มันมีหลายเลน

เออเนี่ยค่ะทำให้เจ้าของคลิปเนี่ยตกอกตกใจพยายามที่จะบีบแตรเพื่อเตือนใช่ไหมคะ

คือถ้าเป็นอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วก็มันคือการชนแบบประสานงานเลยนะ นั่นน่ะสิคะ
แต่ว่าโชคดีที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะไม่มีใครได้รับอันตรายหรือไม่เกิดอุบัติเหตุ แต่เตือนแหละคุณผู้ชม
ไม่ว่าอะไรก็ตามเมื่อไหร่ที่เราขึ้นรถสตาร์ทรถแล้วเนี่ยตั้งสติให้ดี
เช็คถนนหนทางให้ดีหรือบางคนไปสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยแล้วต้องเปิดแมพ
แล้วบางทีเราไม่รู้ว่าเลนไหนเลี้ยวได้เออ
เปไฮไฮด้วยนะคะกับคลิปเตือนภัยนี้ค่ะ เปลี่ยนเรื่องบ้างครับคุณผู้ชมฮะ
มาเตือนภัยเรื่องของขโมยขโจรโจรคนนี้ก็ไปลักทรัพย์มาแหละ
แต่ก็ทำมาแล้วหลายครั้งก็รอดไปทุกครั้ง ครั้งนี้ตำรวจไม่ปล่อยไว้นั่นสิ
ตามไปรวบตัวได้ถึงที่พักแต่ไม่ทันจะจับได้
โจรโดดหนีลงน้ำดูซิว่าจะรอดไหมครับ เยี่ยมมากครับ
ไอเสือมิก การทุ่มเทของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ฝ่ายสืบสวนพจบแล้วก็ น้องฝึกงานแล้วก็
ชุดสืบจังหวัดนะครับ ไอชุดสืบบางพีนะครับ
ชื่ออะไร ชื่ออะไร ชื่อจริงชื่ออะไร
เอาขึ้นเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันเดินมันหนีมันไม่หนีแล้ว โอ้
โอ้ยเนี่ยตามไปจับถึงในน้ำ เออ สุดท้ายจับได้
เล่าให้ฟังก่อนก่อนที่จะเป็นภาพนี้
สิ้นลายโจรนายพิชิตชัยทัพทิมหรือมิก ถูกตำรวจสืบสวนสภบางพลีฮะ
จับใส่กุญแจมือพานั่งเรือข้ามคลองมาบนฝั่ง
สภาพเหรอเปียกสิครับจะไปเหลืออะไร ค่ะ
คือหลังจากผู้ต้องหาร่วมกับเพื่อนก็คือนายสุรชัยเสียงสัง
สองคนเขาไปก่อเหตุลักรถจักรยานยนต์ของชาวบ้าน
ในวันที่ สิบห้า มิถุนายนและ ยี่สิบสี่ มิถุนายน
ได้รถมอเตอร์ไซค์ไปสองคันนะคุณชิสา
คดีนี้ตำรวจก็ตามจับนายสุรชัยมาได้ก่อนเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะ
จากนั้นก็ขยายผลตามจับตัวไดมิก
เพื่อนรักกันไหมล่ะเพื่อนโดนจับ
อีกคนนึงหนี นะแต่สุดท้ายก็ถูกตำรวจจับได้ อืม
เพราะว่าตำรวจเขาขยายผลไปตามตัวในมิกเนี่ยจน
ทราบว่าพักอยู่ที่หอพักแห่งหนึ่งในตำบลบางพลีใหญ่
เลยนำกำลังมาจับกลุ่มนะคะ
แต่ว่าทันทีที่นายมิกเห็นตำรวจเขาพยายามหลบหนีค่ะ
วิธีการคือหลบด้วยการกระโดดลงน้ำในคลอง

แต่ไม่สิคะตำรวจไม่ยอมปล่อย
ตัดสินใจกระโดดน้ำตามไปจับ กุมอะ ค่ะ โอ้โหเป็นมนรักข้ามคลองไปซะแล้ว เออจากนั้นนะคะตำรวจก็พายเรือไปรับตัวจนมาเป็นคลิปที่เรา โอ้ โห นี่ไง จริง
เห็นเนี่ยแหละค่ะ โอ้โหตำรวจลงไปตะครุบตัวถึงในน้ำ
แล้วก็ใช้เรือพายไปรับมา
นี่ไงไม่ว่าคุณจะอยู่ไหนเราจะไปให้ถึงนะ
สุดจริงต้องยอมใจปรบมือให้กับคุณตำรวจเลยครับ

ตำรวจก็นำตัวในมิกนะฮะมาตรวจค้น
ก็พบยาบ้าในถุงซิปล็อกสิบเมตร

ก็แจ้งข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง

แล้วนอกจากนี้ก็เจอข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
โดยใช้ยานผ่านะก่อนที่จะส่งสารฟ้องต่อไป
ก็แน่นอนถ้ามันชัดเจนขนาดนี้
มีโอกาสก็คงจะติดคุกนี่แหละครับ
คุณผู้ชมเรื่องของโจรขโมยคุณตำรวจเขาก็จัดการอยู่นะคะ
แต่เรื่องของผีให้ใครดีล่ะ

แล้ววิธีการปราบผีก็มีหลายแบบอีกแหละ

คุณเคยเห็นการปราบผีด้วยการประแป้งไหมคะ?
ถ้าไม่เคยไปดูกันเลยค่ะ ที่รักแป๊บนึงนะ อ๋อโปะอีกแล้ว ไม่ต้องมารอนะ แหม
แป้งมาโปะกู ใช่ รู้อีกอ่ารู้อีก ขอให้มึงไปเจาะแจง และไอ้นี่ เอานี่เอานี่ เออจะได้

ไหมเออไปรู้ป่ะ น่ารักเนาะ อืมน่ารักมากเลย นะ
เสน่ห์เมตตา มีเมตตาเนาะ รู้ไหมเออ อุ้ยจับไปดีแล้ว แม่ แน่จริงเนี่ยจับมือเลย

นี่เป็นวิธีเป็นช่วงเวลาในการปราบผีที่เรียกว่าสนุกสนาน

ก็ปล่อยมุกกันไปเออปราบผีไปขำไปกันอย่างนี้นะคะ
คลิปนี้มาจากเพจชมรมคนเลี้ยงผีค่ะ
โดยอาจารย์ขุนกวีศรีสยามจากสำนักวิมานอสูรนะคะ
อาจารย์ขุนกวีเนี่ยทำพิธีไล่ผี
ที่มาสิงร่างของคุณยายอายุเจ็ดสิบสองปีที่นอนอยู่เนี่ย
เรื่องก็คือว่าลูกสาวพาคุณยายมาหาอาจารย์ขุนกวี
ช่วยรักษาเพราะบอกว่าอาการของแม่นี่แปลกนะ
เมื่อก่อนเนี่ยแม่เป็นคนขยันทำมาหากินพูดจาดี

พูดจาหยาบคายด่าทอค่ะ
คือเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือไปเลยไง
พอไปถึงที่นั่นนะนะอาจารย์ขุนกวีบอก
โดน โดนด่าไปหนึ่งยก โดนอะไรอะ
ลูกศิษย์ก็ช่วยกันจับนอนลงแบบนี้

คือเขาบอกว่าอย่างนี้นะที่อาจารย์แกต้องทำแบบนี้
เพื่อให้วิญญาณร้ายที่มาสิงร่างเนี่ยหลุดออกไป
พอหลุดออกไปแล้วเอาแป้งโปะหน้าของผู้หญิงคนนี้
แล้ววิญญาณมันจะจำหน้าไม่ได้จำร่างไม่ได้

อาจารย์ก็เลยต้องพอกให้หนาแบบนี้เลย

โอ้โห แป้งดินสอพองใช่ไหมคะ ได้บรรยากาศเลยนะ

เนี่ยค่ะอาจารย์ขุนกวีบอกมันเป็นวิธีการของอาจารย์เนี่ยนะคะ
แต่ว่าแป้งที่ใช้ต้องลงอาคมก่อน
เขาบอกว่าเป็นแป้งลงอาคมด้วย

มันเป็นเรื่องของวิญญาณ
หรือเป็นเรื่องของจิตใจของคนที่คิดไปเอง
อาจารย์บอกเลยว่างานนี้เคสนี้
ไม่ได้มีวิญญาณเข้าสิงร่างนะคะ
สัมผัสได้ว่าปกติไม่มีอะไร
แต่ที่อาการของคุณยายเปลี่ยนไป
เนื่องจากว่าอาจจะมีความเครียดมีอาการทางจิต
ก็เลยทำให้แสดงคำพูดหรือกิริยาต่างออกมาแปลกแบบนี้
ซึ่งก็บอกให้ลูกสาวยายทราบแล้ว
พอทำพิธีเสร็จสับเรียบร้อยก็พากลับบ้านไปดูแลต่อไปค่ะ
ฟังเสียงอาจารย์ขุนกวีกันหน่อย

ก็เลยทำให้เขาสบายใจก็คือเป็นการป้องกันให้เขา
ถ้าเกิดเคสไหนมีผมจะดึงออกมา

แต่ด้วยอาการทางสมองเขาที่มันเปลี่ยนไปด้วยอายุเขา
มันก็กลายเป็นคลิปที่เขาด่าผมแล้วผมจะใจเย็นผมจะขำเล่นกับเขา
เพื่อ ใช้จิตวิทยาผมเนี่ยในการพูดคุยปลอบประโลมเขาดีกว่า
นี่ไงมันถึงเป็นลักษณะการพูดคุยในเชิงหยอกล้อขำขันสนุกสนาน
แต่ถ้าปราบจริงดิฉันว่าบรรยากาศมันคงดูตึงเครียดหรือว่าเข้มขลังกว่านี้
แต่เป็นเรื่องของความเชื่อนะทั้งหมดทั้งมวลนี้ดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
มาเรื่องกันนี้กันบ้างนะครับโอ้โหบอกเลยว่าต้องใช้วิจารณญาณเยอะ
มีคนไปเที่ยวที่คำชโนธอุดรธานีถ่ายลงถ่ายรูป
แล้วไปติดภาพภาพหนึ่งเป็นผู้ชายที่หัวไม่ติดอยู่กับตัวครับ
เอาดูนะถ่ายรูปผู้หญิงคนนี้ตั้งใจจะถ่ายรูปนี้
แล้วได้บรรยากาศแบ็คกาวน์ด้านหลังเป็นต้นไม้ทั้งหมด
แต่ก็ไปติดภาพผู้ชายข้างหลังแล้วพอซูมใกล้ไอ้มุมนี้ตรงนี้ไม่ชัดเท่าไหร่
ขอซูมเข้าไปอีก ดูใกล้ใกล้หน่อยนะ
แล้วจะเห็นเลยว่า นี่ หัว หัวหลุดออกจากบ่า ว่า
อย่างชัดเจนเลยนะคุณผู้ชมเฮ้ยเกิดขึ้นได้ยังไงอะ
นั่นน่ะสิครับ เนี่ยเจ้าของภาพนะครับก็คือเสียปีและภรรยาชาวจังหวัดสระ ค่ะ
แก้วถ่ายภาพนี้มาได้เขาบอกว่าเขาไปไหว้พระที่คำชโนธจังหวัดอุดรธานี
แล้วไปถ่ายติดบุคคลคนหนึ่งบอกตรงก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร
เพราะไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายเขาตั้งใจจะถ่ายตัวผู้หญิงเท่านั้นเอง
เขาก็ติดอยู่ภาพไกลนู่นนะคะ
แต่พอเขามาซูมดูแล้วเฮ้ยทำไมภาพนี้หัวถึงไปอยู่ตรงนั้นได้
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตัดต่อนะภาพนี้ถ่ายจากโทรศัพท์มือถือของเขา
หลายคนเห็นแล้วตกกระใจสิคะเพราะว่าภาพที่ปรากฏคือหัวขาดออกจากตัวหรือบ่าเลยอะค่ะ ครับ
ถ้าหากว่ามันเป็นเรื่องจริงนะเขาก็เดากันว่าผู้ชายคนนี้น่าจะมีเคราะห์หนักตามคำโบร่ำโบราณที่เขาเชื่อกันมาใช่ไหม

นั่นน่ะสิแต่ถ้าไม่ใช่อย่างนั้นหลายคนก็คิดว่าเป็นความผิดปกติหรือว่าความผิดพลาดของการถ่ายภาพหรือเปล่า
เพราะว่าก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์นี่ไงบอกว่าเขาใช้โหมดพาโนรามาใน ไอโฟน เออมันก็ทำได้เหมือนกันมันก็เป็นภาพลักษณะหัวขาดแบบนี้เหมือนกัน
แล้วก็เทียบให้ดูอย่างนี้เลยนะคะอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวเน็ต

นี่ไงโดยเฉพาะคนที่อยากจะถ่ายรูปสวย
แต่คนที่ไปด้วยเนี่ยถ่ายรูปไม่เป็นเนี่ยลำบากเลย
ใช่ไงผมก็เลยเดาว่าเนี่ยอาจจะเป็นแบบนั้น

เพราะฉะนั้นให้อภัยกันครับ

ให้อภัยและให้กำลังใจซึ่งกันและกัน

แล้วเรื่องของภาพหัวขาดอะไรไม่เกี่ยวเลย

เขาเป็นการทำพิธีบวงสวง

แต่ระหว่างที่ทำพิธีมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นค่ะ

มีหลายอย่างที่จะให้คุณผู้ชมดู

จู่มีชาวบ้านเกิดอาการคล้ายกับองค์ลงเนี่ย
คือสั่นไปทั้งตัวพนมมือไหว้ประงกประงกแบบนี้ค่ะ

แต่นอกจากนี้เขาก็เห็นอีกอย่างหนึ่งคุณชิสา

ช่างคล้ายเสียรพ่อปู่ศรีสุโธ
นี่ต่างคนต่างแงนหน้ากันไปดูใหญ่เลยนะ

เขาบอกว่าเห็นดวงไฟสีเขียวลอยไปลอยมาด้วย

ตอนถ่ายก็เห็นเหมือนมีไฟเป็นแบบ
ดวงเล็กเล็กเห็นไหม อันนี้นะดิฉันไม่ได้ลบหลู่นะ
มันเป็นเรื่องของการตกกระทบท้อนอะไรหรือเปล่า
ก็เคยมีคนอธิบายทางวิทยาศาสตร์ให้เราฟังว่าอาจจะเป็นแบบนั้น
เอางี้ละกันแต่คนเขามีความเชื่อคุณชิสา
คุณผู้ชมเขาเชื่อว่านี่คืออิทธิฤทธิปฏิหารอภินิหารของพ่อปู่ศรีสุโธ

แต่พอทำพิธีอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคุณผู้ชมชาวบ้านก็มีเรื่องฮือฮาอีก
ก็คือปลายประทัดเนี่ยค่ะ มุงดูกันใหญ่เพราะว่า ขาดจะหมดแล้ว ยังไง มัน

มันแก่นคือมันเคลื่อนใช่ไหมอันนี้ยิ่งกว่าเคลื่อนนะคุณค่ะ
มันขาดอะขาดวิ่นเลย
ให้ดูเป็นเรื่องความเชื่อไปเนาะแต่ถ้ามีโอกาสถ้าใครมีความเชื่อเรื่องแบบนี้
ถ้าไปแถววัดนี้ก็อย่าลืมไปทำบุญกันหน่อยละกัน
แต่เรื่องนี้ไม่สบายใจเลยฮะ
ผัวเมียอยู่ด้วยกันที่จังหวัดสมุทรปราการ
เขาบอกว่าคู่นี้ปกติเนี่ยก็จะดื่มด้วยกันดื่มสุรานั่นแหละ
แต่พอเมาทีไรก็ทะเลาะกันทุกทีทำแบบนี้เป็นประจำ
แต่มันมีวันหนึ่งไม่ใช่เรื่องประจำแล้วเหมือนกับว่าตัวสามีเมาแล้วโมโห
เลยคว้าขวดเหล้าฟาดหัวเมียครับ
ได้เลือดเลยนะ ตำรวจต้องมาเลยครับ ที่นี่ฮะตำรวจสภ.โอ้โห ค่ะ บางบ่อสมุทรปราการไปตรวจสอบภายในห้องเช่าแห่งหนึ่งที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการเพราะได้รับแจ้งมามีเหตุทะเลาะ เข้าไปเจอกับใครเจอกับร่างของภรรยาก่อน นางรุ่งนภาตะคอนรำอายุห้าสิบสามปีนอนหายใจโรยรินแบบนี้ ค่ะ
เลือดเพียบเลยครับส่วนคนนี้ที่เลือดเต็มตัวเนี่ยนายสมบุญแก้วขามอายุห้าสิบห้าคนนี้เป็นสามี
แต่อยู่ในอาการตกใจแล้วก็มีความมึนเมา ตัวเขาปากก็พร่ำบ่นว่ารักเมียรักเมีย ค่ะ เออ
ผมไม่ได้ทำร้ายเมียผมนอนเฉยๆ แล้วบอกตำรวจว่า เอ๊ะที่เมียหัวแตกและ ตัวเปื้อนเลือดค่ะอุ๊ย เพราะ
เพราะว่าเมียล้มล้มแล้วหัวไปฟาดพื้น อ้าวเป็นยังไงไหนเล่าสิคะนายสมบูรณ์ เออ
แล้วมีเรื่องอะไรกันไหมไม่รู้ไม่รู้
รักเมียนะ นะ โรงพยาบาล โรงพยาบาลมาจะได้ถ่าย ใครไปทำอะไร
อ้าวแต่พี่ไม่รู้เหรอว่ามันยังไง
ก็นอนเลยค่ะ วางไว้เลยทุกอย่างวางไว้

เหรอ ผมรักเมียผมนะ
พยายามซักพยายามถามแล้วนะว่าใครไปทำอะไรเมีย
ผมไม่รู้ผมก็นอนอยู่ โอ้แต่ดูภาพสิครับมันสยดสยองนะ โอ้ยคุณชนะ

บอกให้ยิ่งถ้าแบบว่าดื่มสุรามาแล้วเกิดอุบัติเหตุมีแผลตามร่างกาย
เลือดมันจะยิ่งพุ่งออกมานะเออจริงค่ะ

เนี่ยตัวฝ่ายภรรยาก็บอกตำรวจใช่ไหมว่า
คือเราเห็นสภาพแบบนี้นึกว่าคุณภรรยาจะเป็นอะไรหนัก
ใช่ไหม จริงแล้วคือยังลุกขึ้นมาให้ข้อมูลกับคุณตำรวจได้นะคะ
ว่าถูกสามีใช้ขวดตีศีรษะ
ดังนั้นตำรวจก็เลยไม่ได้ปากใจเชื่อคำให้การของสามีว่าผมไม่ได้ทำอะไรเนี่ยนะคะ
เลยได้คุมตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สภบางบ่อค่ะ
ทีนี้คุณตำรวจก็ไปสอบถามชาวบ้านในระแวกที่เกิดเหตุ
ทุกคนก็บอกเหมือนกันนะคะว่าฝ่ายสามีเนี่ยชอบดื่มสุราพอเมาได้ที่แล้วก็มีปากเสียงกับภรรยาบ่อยครั้งค่ะ
จนกระทั่งเมื่อคืนก่อนเกิดเหตุนี่แหละได้ยินเสียงทั้งสองทะเลาะกันเสียงดังมีการต่อสู้กันด้วยนะ
ผู้หญิงเนี่ยร้องโอดโอยขึ้นมาดังลั่นเลยค่ะ
ชาวบ้านก็เลยมาดูมาเจอผู้หญิงเนี่ยนอนจมกองเลือดอยู่ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือนี่แหละค่ะ นะเป็นเรื่องที่
เป็นเหตุแท้ ค่ะอะไม่อยากให้เกิดขึ้นนะคะไปดูเรื่องต่อไปค่ะเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอไม่พอใจคุณตำรวจที่ล็อกล้อเธอ เนื่องจากว่าเธออาจจะไปจอดผิดที่ผิดทาง ถูกไหมคะ อะ ครับ
คราวนี้เธอก็ต้องมาจ่ายค่าปรับแต่ช่วงนี้แหละค่ะมันเกิดปัญหาขึ้นมาจนทำให้เธอด่ากราดไปทั่วสอนอเลยค่ะ
ด่าเยอะเลยจะมาแล้วมึงช่วยมึงจะมาด่าอีก

โอ้โห เออเอาจริงพี่ก็ใส่แรงเหมือนกัน แต่ก็ยอมรับว่ามันก็มีความ
รู้สึกแบบนี้สำหรับใครที่โดนล็อกล้ออะ
พูดตรงตรง ใช่ไหม เอาพูดตรงเราสองคนก็เคย
ความรู้สึกแรกคือมันเซ็งอะโอ้โหโดนแล้ว
แล้วมันจะทำยังไงได้ก็นึกเมื่อเราทำผิดจริง
แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องทำก็คือยอมรับ ยอมรับแล้วก็ไปจ่ายค่าปรับตาม
ตามกฎหมายซึ่งคุณพี่ผู้หญิงคนนี้แหละเขาก็ไปจ่ายแหละ
เขาก็เจตนาจะไปจ่ายค่าปรับแต่ว่าด้วยอารมณ์โมโห
ก็เลยทำให้จะต้องด่ากราดทุกคนที่อยู่ในห้องจ่ายค่าปรับจราจรสอนอบางขุนนลค่ะ
แล้วคลิปนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาสิเพราะว่าทางเพจพระจันทร์ลายกระต่าย วี สอง เขาโพสต์เอาไว้
แล้วก็ระบุข้อความด้วยว่าเธอไม่พอใจแล้วก็มาโวยวายที่สอนอแห่งนี้นะคะ
ก็เป็นเรื่องขึ้นมาเนื่องจากว่าอะไร
มันเป็นเพราะว่ายังไงเขาบอกว่าเป็นคนละหน่วยงาน
คือหน่วยงานที่ไปล็อกล้อเนี่ยเป็นจราจรกลาง ย่อบกจร.

ชื่อเต็มมากองบังคับการตำรวจจราจรนะฮะ
ค่ะ ก็เนี่ยเป็นหน่วยงานที่ไปล็อกล้อ แต่ที่สาวเจ้าเขาไปน่ะ ไปทางนี่เลย ค่ะ อืม

มันคนละพื้นที่คนละความรับผิดชอบ
คนละความรับผิดชอบดีกว่าบอกแบบนี้ละกัน
เขาก็เลยแนะนำให้สาวคนนี้ไปจ่ายค่าปรับผ่านปรายศนีย์

หรือที่กองบังคับการตำรวจจราจรถนนวิภาวดี
ถ้าไปจ่ายตรงนั้นเดี๋ยวเขาจะได้มาจัดการปลดล็อกให้
เธอบอกว่าคงไกลบ้างก็เลยโวยวายขึ้นมา

ค่ะทำให้เรื่องนี้เนี่ยนะคะชาวเน็ต
ก็มีความคิดเห็นในแง่มุมต่างนะคะ
แนะนำให้คุณตำรวจสอนอบางขุนนลเนี่ย
ดำเนินคดีกับหญิงสาวคนนี้เลย

ใช่ค่ะแต่ว่าเรื่องของการจ่ายค่าปรับ

ถ้าใครมีใบสั่งแล้วไม่ไปจ่าย
บางทีเนี่ยนะปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยวหมายสารถึงบ้านนะคะ
ดังนั้นเนี่ยต้องไปจ่ายวิธีจ่ายมีหลายช่องทางค่ะ
แล้วก็เข้าแอปพลิเคชันกดจ่ายได้เลย

จ่ายไปแล้วก็จำไว้ว่าอย่าทำอีก
นั่นแหละเท่านั้นแหละนะคะ ใช่

โดนล็อกล้อนั่งมอไซค์ไปจ่ายค่าปรับ

เคยผ่านเคยทำผิดเพราะฉะนั้นก็จะไม่ทำอีก
ใช่ค่ะทุกอย่างเป็นบทเรียนนะคะก็ว่ากันไปตามกฎหมายเนอะ
เรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างนะฮะไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อย
ระหว่างที่ฝนตกเหตุการณ์นี้มันเลยเกิดขึ้นครับ
โอ้โห อะจะบอกแบบนี้ฟ้าฝนสภาพอากาศมันก็ส่วนหนึ่งนะ แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือพฤติกรรมในการขับขี่รถจักรยานยนต์รวมไปถึงรถยนต์ด้วย ใช่ ใช่ค่ะ
ยังไม่ได้บอกใครผิดใครถูกแต่จังหวะมันมาเป็นแบบนี้จริง
รถยนต์คันใหญ่อย่างฟอร์จูเนอร์เขาขับอยู่ซ้ายใช่ไหม
เตอร์ไซค์แซงมาอยู่ทางฝั่งขวา
ด้วยความที่ว่าผมเดาเอานะอาจจะไม่ทันได้สังเกตมองเพราะเวลาฝนตกเนี่ยบางทีมันก็มองยากมองลำบาก
แล้วเหมือนกับว่ารถฟอร์จูเนอร์เขากำลังจะออกขวา
ด้วยความที่ออกมาแบบกระชั้นชิดไม่ทันได้มองจริงว่ารถมอเตอร์ไซค์เขาแซงขึ้นมาแล้ว

เอาขึ้นมาขับอยู่ด้านข้างแล้วก็เลยมีการสะกิดกันไปแบบนี้
โอ้โหแล้วมอเตอร์ไซค์เสียหลัก

นั่นน่ะสิคะซึ่งจริงแล้วเนี่ยนะคะก็ยังไม่ได้ทราบสาเหตุที่ชัดเจนนะว่าตกลงแล้วเป็นเพราะอะไรเราก็เห็นจากคลิปกล้องหน้ารถตรงนี้แหละ
แต่นำมาให้ดูกันก็คือย้ำเตือนเรื่องของอันตรายในการสัญจรบนท้องถนน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพอากาศก็ตามหรือว่าเรื่องของการประมาทก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ทั้งนั้น

อีกหนึ่งเรื่องราวเตือนกันบ้างนะคะแล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง
สำหรับคนที่เลี้ยงแมวดิฉันเชื่อว่าคนเลี้ยงแมวจะรู้ว่าแมวมันมีสัญชาสัญชาต
แล้วลองไปดูหน่อยไหมว่าแมวกับคนใครจะไวกว่ากันค่ะ
เป็นไง เออคุณอ่าลองลองดูนะคุณผู้ชายคนนี้บอก เฮ้ยรู้ได้ไงอะ

มันก็หันควับกลับมา
คุณในฐานะคุณเป็นธาตุแมวคนหนึ่งคุณเลี้ยงแมวคุณ
คุณบอกได้ไหม ว่าแมวมันรู้ได้ยังไงว่าเรากำลังจะหันไปอะ
ผมว่ามันมีสัญชาติยานนะแล้วทุกสัมผัสมันนะ
ทั้งหูมัน หนวดของมัน ค่ะ
มันเหมือนกับว่ารับรู้สิ่งที่อยู่รอบข้างได้

ไอ้แม่มันหันมาไม่ทันหรอกถ้ามันไม่สามารถรับรู้ได้ว่าตัวคนน่ะ

มันแบบปุ๊บปั๊บเหมือนนัดกันมา
ใช่ไหม มันต้องรับรู้ได้ด้วยประสาทสัมผัสอะไรของมันสักอย่าง จริง
เห็นไหม ดูกี่ทีก็ มันไม่ได้หันมาแบบโดยบังเอิญนะ มันรู้ ถูก มันปั๊บ
นี่แหละค่ะเขาถึงว่าแมวเนี่ยมันไวจริง
ขอบคุณเจ้าของคลิปนี้ด้วยนะทำให้เราได้สนุกสนานกัน
อีกเรื่องหนึ่งไหมคะ อะเขาบอกว่าเป็นเรื่องเศร้าๆเหรอชายคน หนึ่งนะฮะบอกว่า เนี่ยแฟนลำบาก ก็เลย ใช่ เออ
พาแฟนที่ป่วยไปรักษาดูหน่อยซิว่าเป็นยังไงครับ

ที่ผมบอกพาแฟนไปโรงพยาบาล รักษาไม่หาย

หมายถึงอาการป่วยมากจนไม่น่ารอด
อืมเนี่ยอาการของคนนี้ที่ถือมาเนี่ยไม่น่ารอดแล้ว

คุณผู้ชายคนนี้ควรกรุณานะครับ

ฮิ้วแฟนไปศรีธัญญาครับ

ดิฉันว่าไปร้านซ่อมดีกว่าไหมคะ แฟนแบบนี้นี่คือแฟนพัดลม โอ้ย รักษาไอ้แฟนพัดลมได้แล้ว

เดี๋ยวจะมีให้ได้ดูกันเพราะว่าอะไร
บอกว่านักเรียนใหม่ยังไม่สนิทกับเพื่อน

น้อยคนนี้อาจจะไปโรงเรียนใหม่นะคะ
อาจจะยังไม่รู้ว่าต้องทำตัวยังไงให้เข้ากับเพื่อน
เขาก็เลยทำแบบนี้แบบนี้เป็นแบบไหนติดตามในช่วง

ประเดประเดชาแต่แต่วอกเอเอเอ

สบัดข่าวเด็ก

ว้าวดูสิลีลา

ไม่ครบ ก็เลยเต้นอย่างนี้ ก็เลย

ไม่แน่ใจ
รักหนูน้อยคนนี้ไม่ธรรม

พี เอ็น พี สี่เจ็ดสองห้า เออบอก

อ่า แล้วก็เอานะเอานะ ทำไง

การพวกนี้มันจะทำให้เรารู้สนิทกันง่ายขึ้น
คะใช่แล้วหลังจากนั้นคุณครูว่าไงคะเพื่อนติด
เหรอเพื่อนติดติดสนิทกันเลย
ติดตังค์เราเพียบเลยครับ
ไม่น่าจะดีนะแบบนี้นะ
แต่คุณพูดถึงเรื่องของการเรียกเพื่อนมานั่ง

เพื่อนเขาก็นั่งไงทำกันบ้านต่อแถวกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แต่เพื่อนอีกคนนึงเนี่ยสินั่งไม่สุขอยู่ไม่สุขนะคะ
ทำอะไรกับเขาเกิดขึ้นอะไรบ้างไปดูกันค่ะ
คุณเคยไหมแบบนี้ คือ คือก็ไม่ถึงขั้นขนาดนี้แต่ผมเข้าใจนะ
เข้าใจว่า ไม่มีใครอยากนั่งหน้า
เวลาเข้าแถวอย่างนี้ผมคนหนึ่งอะ ค่ะ
ผมไม่อยากนั่งหน้าเลย รีบไปข้างหลังก่อนเลย
เพราะมันคือจุดที่อันตราย คุณครูจะคอยสังเกตตลอดว่าคุณทำอะไร
เห็นชัด มันเห็นชัดแต่ถ้าเราอยู่ด้านหลังจะแอบหลับเมื่อไหร่ก็ได้
โอ๊ยนี่ไงนี่ไง ความคิดผมมีแต่เรื่องอย่างนี้
คุณก็ผ่านมาได้อะเนาะเพราะฉะนั้นคุณจะเข้าใจดีว่า

เพื่อนคนที่อยู่ข้างหลังก็เลยใช้วิธีผลักดัน
เป็นผู้อยู่เบื้องหลังคอยซัพพอร์ตให้เธอก้าวหน้าต่อไป
ไอ้เราอุตส่าห์มานั่งหลังจองไว้แล้ว
แล้วก็คือพยายามทำตัวให้หนักเข้าไว้
สุดท้าย มานั่งเฉยเลย มานั่งหน้าเฉยเลย
ไม่คุณแล้วคนทำคือผู้ชาย
เนี่ยมาแกล้งเราเป็นผู้หญิงอะไรก่อน

เออยังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหมยังคบกันอยู่หรือเปล่า

ไปดูความน่ารักของคุณพ่อที่มีต่อคุณลูก
พากันออกกำลังกายฮึบฮึบฮึบดูสิฮึบยังไงฮะ

โอ้โห นี่หนึ่งสองสาม

อคือกล้ามล่ำบึกเลย
เนี่ยค่ะเห็นคุณพ่อทำไงออกกำลังกายวันละนิดนะ
หนูทำบ้างหกเดือนหนูก็เริ่มแล้วเหรอลูก หนูฝึกฝึกเดินก่อนไหมลูกเออ โอ้หกเดือน หกเดือน เดี๋ยวกลายเป็นว่าไม่เดินด้วย
ขาแล้วเนี่ย เดินด้วยแขนอย่างเดียวเลยแขนแข็งแรงเกินไป กระดึ๊บเลย ถือว่าเป็น
พัฒนาการแล้วก็เป็นความน่ารักของพ่อลูกเนาะเอามาให้ดูกันนะคะ ขอบคุณ TikTok นี้ด้วยจากปิงปองน้อยนะครับ ใช่ค่ะ

ท้ายกันไปความน่ารักของเจ้าตัวนี้ที่เป็นสิงห์นักปั่น เอาล่ะติดตามกันด้วยกับรายการต่อไปนะครับตอนนี้ หมดเวลาของเราทั้งสองคนแล้วต้องลาไปก่อนสวัสดี ค่ะ

บ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง